มาดูความเดือดร้อนของพ่อค้าแม่ขายในตลาดโต้รุ่ง
ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยแบงค์ร้อยค่ะมันปลอม

ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนกันจริง
เพราะฉะนั้นเราเลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ขาย
ที่ตลาดโต้รุ่งแห่งนี้กันหน่อยนะคะ
ชื่อว่านางสาวยศพรสร้อยทองหลางอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งที่ตลาดแห่งนี้นะคะ
เล่าบอกว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย
เธอเนี่ยตอนนั้นขายเสร็จแล้วก็เตรียมที่จะเก็บร้าน
จะกลับบ้านนั่งนับเงินที่ขายอาหารได้มาตลอดทั้งวัน
เพื่อเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อของสดในวันรุ่งขึ้น
นับไปนับมานับมานับไปค่ะคุณผู้ชม
จ้าเอ๋ไปเจอแบงค์ร้อยแบงค์หนึ่ง
ลักษณะของกระดาษเนี่ยมันไม่เหมือนแบงค์ร้อยทั่วไปค่ะ
เอ๊ะเขาก็เลยแปลกใจนี่มันของปลอมหรือเปล่านะ
เอาแบงค์ร้อยแบงค์นี้แหละค่ะไปให้พ่อค้าแม่ขายเพื่อนบ้านเอ่อเพื่อนที่เป็นพ่อค้า แม่ ขายเนี่ยขาย ของด้วยกันเนี่ยนะคะ ไปดูซะหน่อยไปเปรียบเทียบซะหน่อยแล้วสุดท้ายเนี่ย ขาย ของด้วยกัน อะนะอืม
ปรากฏว่าแบงค์ที่เธอได้เนี่ยคือหนึ่งลักษณะของกระดาษเนี่ยมันหนากว่าแบงค์ร้อยที่มันเป็นของแท้
แบงค์ร้อยทั่วไปสองแบงค์ร้อยที่เธอได้เนี่ยมันไม่มีลายน้ำ
และสามชัดเจนเลยว่าปลอมแน่ฉันโดนแล้ว สากนะ
กระดาษเนี่ยพอมันไปจุ่มน้ำเนี่ยปรากฏว่า
สีมันลอกออกมาเลยค่ะหมึกมันลอกออกมาเลยค่ะ
แต่เธอบอกว่ายังดีนะที่มันเป็นแบงค์ร้อยแล้วขาดทุนไม่เยอะ
แล้วคิดดูนะถ้าว่ามันเป็นแบงค์พันธุ์เนี่ยโอ้เธอบอกว่าคงเสียใจเสียดายมากกว่านี้นะคะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากตำรวจในท้องที่ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะคะ